ดูเหตุการณ์อุกอาจบนถนนกันบ้างครับ
เดี๋ยวดูภาพวงจรปิดนี้เลยแล้วกันคุณขวัญคุณผู้ชมครับ

พอรถล้มปุ๊บโดนกระบะชนปั๊บเนี่ยเขาตายตรงนั้นเลย

ในวงกลมสีแดงคืออยู่อีกฝั่งของถนนน่ะ
จะเห็นไหมครับมีกระบะตู้ทึบที่จอดนิ่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ

ชนมอเตอร์ไซค์ชนช่วงท้ายแล้วมอเตอร์ไซค์ก็ล้ม
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็สิ้นใจตายตรงนั้นเลยครับ

ที่กระบะคันนี้เขาขับชนท้ายมอเตอร์ไซค์
จนกระทั่งทั้งรถและคนถูกชนอัด

ค่ะ ทะเลาะกันกับคนขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนหน้านั้นครับ
แจกของลับตะโกนด่ากันไปกันมา
และถูกคนขี่มอเตอร์ไซค์ ตบกระจกรถ
เขาก็เลยปล่อยคัสเขาบอกว่าเขาปล่อยคัสนะฮะ

ผมก็งงผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงงง
คุณขวัญอาจจะงงด้วยเหมือนกันแหละว่า ใช่ค่ะ
ปล่อยคลัตช์ชนแรงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย อืม นั่นสิ
ตั้งใจหรือเปล่ามีคำถามเกิดขึ้นเยอะมากครับ
จุดเกิดเหตุนี่คือริมถนนกาญจนาพิเศษขาเข้า
ในพื้นที่ตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่นนทบุรีครับ
แล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นลูกชายนายกเทศมนตรี
ในพื้นที่นนทบุรีด้วยนะฮะ คุณพ่อเนี่ยเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
ตกใจและเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
นี่คือภาพเหตุการณ์และนาทีที่เกิดเรื่องครับ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ ตำรวจสภบางใหญ่นนทบุรี

มอเตอร์ไซคันนี้ฮะสีแดงดำไม่ติดป้ายทะเบียน
ไฟท้ายแตกนะด้านหลังมีร่องรอยถูกชน
คนขี่มอเตอร์ไซคันนี้คือนายจักรพงศ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ครับ
ลูกชายของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเลน
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
สิ้นใจตายตรงจุดเกิดเหตุที่ถูกชนเลยครับ
ส่วนกระบะตู้ทึบเนี่ยนะฮะเป็นกระบะ ที่ขับโดยนายศิรวุฒิอายุ สามสิบ
กันชนด้านหน้ามีรอยยุบพังเสียหายแล้วคนขับไม่ได้หนีนะครับ
คนขับกระบะคันนี้ก็ยืนรอมอบตัว
มีคราบเลือดอยู่บริเวณกันชนด้านหน้าด้านซ้ายที่บุบลงไปด้วยนะฮะ
นายศิรวุฒิคนขับกระบะตู้ทึบบอกว่าผมเนี่ยขับรถมาจะไปส่งของ
แล้วบนรถลูกผมนั่งมาด้วยมีเด็กอยู่บนรถนะฮะ
ลูกชายอายุแปดขวบนั่งมาด้วย
และพอขับมาเนี่ยก็ไปเจอมอเตอร์ไซคู่กรณีแถวแถวจุดกลับรถเป็นเกือกม้า
เส้นนนทบุรีกาญจนาพิเศษตรงนั้นนะฮะ
จุดนั้นเนี่ยทะเลาะกันตะโกนด่าและแจกของลับ
แล้วก็ขับตีคู่กันมาครับจนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเรื่องนั่นแหละครับ
คู่กรณีเนี่ยตบกระจกรถผมผมโมโหก็เลยปล่อยคลัตช์
แล้วชนเขาเขาบอกแบบนี้ลอง ฟังฮะ ค่ะ
ตอนนี้คือผมก็ปล่อยผ่านผมก็เลยขับหนีเลย
ขึ้นเกือกม้าแล้วจนเขาเลี้ยวซ้าย

พอคุยกับแฟนอยู่ว่าเออเนี่ยดูเดี๋ยวมันมาเป็นอย่างเงี้ย อ๋อว่ามีปัญหา
ใช่ แล้วไปชนได้ยังไง

คือขับรถอยู่บนรถมีลูกชายอายุแปดขวบ

หลังจากที่เริ่มทะเลาะกันกับคู่กรณี

ก็คือเหมือนกับว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือบ่นขิงบ่นขาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
เขาก็บอกว่าคือเหมือนกับทะเลาะกันมาเรื่อย

อันนี้คือในฝั่งของคนขับกระบะตู้ทึบอ้างแบบนี้นะ

อยู่ปากซอยวัดเข้าวัดปรางหลวง ถนนกาญจนาภิเษกขาเข้า
มีร่องรอยถลอกบนพื้นถนนแล้วก็ฟุตบาท
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆ และ
ร่องรอยอาจจะไม่ได้เหลือเยอะนี่นะฮะ
ทีมข่าวไปคุยกับคนงานร้านขายเหล็ก
อยู่ตรงนั้นพอดีเลยคุณขวัญคุณผู้ชมครับ

เล่าให้ฟังว่าเช้าเมื่อวานนี้กำลังเตรียมเปิดร้าน
ได้ยินเสียงรถชนกันดังโครมดังสนั่นเลยฮะ
เขารีบหันไปดูโอ้โหคือเห็นภาพเลยอะ
มันยังติดตาอยู่เลยว่ามอเตอร์ไซค์ถูกกระบะพุ่งชนอัด
ร่างคนตายไปนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น
รีบแจ้งคนให้มาช่วยเหลือเรียกเจ้าหน้าที่แต่ว่าอาจจะช้าไปแล้วครับ
สงสัยเป็นไปได้ว่า คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คงสิ้นลมตรงนั้นเลยแหละ
คือมาถึงแล้วก็คงช่วยชีวิตไม่ทัน
เขาตกใจมากไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนครับ
หันมาอีกทีก็คือโค้มแล้วได้ยินเสียงโค้มก็คือตุ้ม
แค่นั้นเลย ครับ
ไม่มีเคลื่อนเลยครับ คาที่เลย
ใช่ก็คือตอนแรกเห็นไม่รู้ว่ามีคนอยู่อะไรอย่างนี้
แต่พอแบบกระบะเขาถอยออกมาก็เลยรู้ว่ามีคนอยู่
ใช่ก็คืออยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ก็คือชนแล้วก็คือ ตรงนั้นเลยครับไม่ได้ขยับ

เห็นนาทีที่ชน แต่คนที่เห็นนาทีก่อนจะชนเนี่ยฮะ
คือวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ค่ะว่ายังไงคะ?
วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ปากซอยบอกว่า
คนขี่มอเตอร์ไซค์และคนขับกระบะเนี่ยเขาเหมือนกับทะเลาะกันมาก่อน
เถียงกันมาตั้งแต่นู้นประมาณ สองสาม กิโลตะโกนด่าเถียงกันมา
ตั้งแต่แถวสะพานกลับรถเกือกม้าข้อมูลนี้ตรง ค่ะ
ตามที่กระบะตู้ทึบเขาอ้างว่าทะเลาะกันแล้วฝั่งนู้นก็งุ้งงิงงุ้งงิงตั้งแต่บนกับรถเกือกม้า
แล้วคนขับกระบะก็ขับตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือคนที่ถูกชนจนตายเนี่ยนะฮะ
กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยเพื่อเตรียมจะกลับเข้าบ้าน จู่ๆกระบะตู้ทึบพุ่งชนเลย
สงสัยอันนี้วินมอเตอร์ไซค์สงสัยนะครับน่าจะมาจากปัญหาคือขับรถปาดหน้ากันหรือเปล่า

เขาเถียงกันมาเรื่องอะไรเนี่ย ปาดหน้ากันมาเปล่าไม่รู้นะ
ไม่ได้ปาดหน้ากันมาใช่ไหม
มันไกลไหมจากตรงนี้ไปตรงที่เขามีเรื่องกัน

อย่างไรก็ตามตำรวจก็คงต้องตรวจสอบนะฮะจากพยานแวดล้อมแล้วก็ภาพวงจรปิด
รวมถึงถ้าหากว่ามีภาพจากกล้องหน้ารถหลังรถก็ต้อง

ร่างของผู้ตายญาตินำไปไว้ที่วัดประชารังสรรค์ครับครอบครัวไม่
สะดวกให้สัมภาษณ์ใดๆ ที่น่าสงสารมากๆก็คือ พ่อของผู้ตายฮะ
เพิ่งกลับมาจากอังกฤษ คือกลับมาถึงเหยียบแผ่นดินไทยปั๊บ ค่ะ
รู้ข่าวร้ายเลยว่าลูกเกิดอุบัติเหตุ ญาติเนี่ยดูคลิปจาก
วงจรปิดแล้ว เชื่อว่าเป็นการตั้งใจชน คือมันไม่น่าจะเป็นอืม
ที่เขาบอกก็คือปล่อยคลัตช์ปุ๊บแล้วก็ชน อันนี้เหมือนกับ ค่ะ
ตั้งใจพุ่งชนหรือเปล่า ตำรวจสภ.บางใหญ่ครับเบื้องต้นแจ้ง
ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและส่งตัวฝากขังศาลไปแล้วเมื่อ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเดี๋ยวมีความคืบหน้าหรือมีคำชี้แจง
เพิ่มเติมจากทุกฝ่ายจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ เอาจริงๆนะ
ถ้าเกิดสมมุติมันเป็นเรื่องสาเหตุจากแค่เกิดความไม่พอใจ
กันบนท้องถนนแต่นำมาซึ่งคนตายนี่มันมันเกินไปนะนะ